วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาและที่สำคัญก็ชอบโปรเจกต์นี้ด้วย
แล้วก็แบรนด์ไทยส่งเสริมแบรนด์ไทยด้วย
ที่เมย์เพิ่งเริ่มทำมาปีนึงแล้วนะคะ

จากที่ขายลิปสติกแล้วตอนนี้ก็มีขายแป้งด้วย
วันนี้ก็มางานนี้ก็เหมือนได้มาโปรโมทให้คนได้รู้จัก

โอเคค่ะก็ดีตอบรับดีลูกค้าก็มีทั่วประเทศอะค่ะ

เข้าเรื่องกันเลยเนาะ Magic Skin เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีมีค่ะมีค่ะมีถ่ายด้วยใช่ค่ะ
ก็ตกใจค่ะเพราะจริงบอกตรงว่าแบบ
รู้สึกแบบ เอ้ยไม่ไม่คิดว่าคือเขาปลอมไง
เพราะว่าเราเนี่ยตอนที่พูดตรงนะคะก็คือเป็นเหมือนหนึ่งในดาราใช่ไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยคือเราก็เห็นหมดแล้วว่าทุกอย่างแบบมันโอเค
ได้ลองเองก็ไม่ได้มีผล ไม่ได้มีผลข้างเคียงใดๆ

ซึ่งพอวันนี้รู้ว่าเฮ้ยเขาสวมออยปลอมเราก็ตกใจ
เพราะว่าแบบมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
แล้วเราก็เหมือนไปตกเป็นคนที่เหมือนโดนหลอกอะ
ตกเป็นเครื่องมือด้วยเรารู้สึกแบบรู้สึกแย่ค่ะ
ก็มีใช้แต่ว่าต้องบอกตรงก็ไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้ยาวต่อเนื่องมากเลย
แต่เมย์ก็มีใช้แบรนด์อื่นสลับกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ประมาณนี้ก็คือถามว่า ก็รู้สึกไม่ดีอะ

คือเราคิดว่าเราเป็นเครื่องมือทางการค้า
เออใช่ก็แบบเฮ้ยอะไรมีแบบนี้
ก็เลยเป็นข้อที่ทำให้ต่อไปก็คงจะต้อง

ต้องระวังนะคะทุกคนเลยให้ระวังอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงรู้สึกไงบ้างพอกลายเป็น ห้าสิบเก้า คน
ต้องไปเข้าชี้แจงกับทางตำรวจ
ก็พร้อมที่จะชี้แจงค่ะเพราะตัวเองก็ไม่ชอบที่แบบ
โดนแบบแบบที่ตัวเองต้องตกเป็นอย่างนี้เหมือนกัน

แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะตัวเองมาแบบ
คนจะบอกว่ามารับเงินแล้วทำอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่
เพราะว่าจริงก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่เราก็ชอบที่จะทดลองเนาะ
ดูกินบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า
เออของแบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นได้อันตรายเกิดขึ้นทุกรอบด้านเลยค่ะ
ตอนนี้รู้สึกแย่ไหมคะกับการที่ถูกแบบว่าตราหน้าเหมือนกับว่าดารา
ประชาชน อ๋อ ก็จ

เข้าใจความรู้สึกของของทุกคน

เข้าใจค่ะตรงนี้ไม่ได้คิดอะไร
ก็เข้าใจเพราะว่าตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่า
เราก็ไม่น่าไป ไป เขาเรียกว่าไงอะไปดันไปเจอตัวนี้มาค่ะ

เขาก็ขายมาแบบเนิ่นนาน
ก็ไม่คิดว่าถูกปล่อยมาแบบนี้ได้ยังไง

ค่ะ ตอนนี้เข็ดไหมคะ

ก็คงต้องตรวจกันมากขึ้นนะคะ

กับการพวกของกินของอะไรพวกนี้ ก็คง

แต่ส่วนใหญ่ปกติแล้วที่เมย์รีวิวโอเคอาจจะมีรูปเมย์จริง

ที่ที่ดูแบบ เชิญชวนอะไรขนาดนั้นคือหมายว่าทุกอย่างคุณต้องลองเอง
สำหรับเมย์แล้วเมย์รู้สึกว่ามันก็โอเค

ค่ะเพราะเราอยู่วงการนี้มาตั้งแบบจะยี่สิบปีแล้ว
ดูแก่เนอะ อะไรอย่างเงี้ย คนแก่ถูกหลอกอะ อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะคะก็ก็คิดว่า
ต่อไปคงระวัดระวังให้มากขึ้น ได้คุยกับ

ก็อ่านค่ะติดตามดูอยู่ค่ะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็เดี๋ยวคงคุยกันนะคะว่ายังไง
อาจจะด้วย ของเมย์จะที่บอกค่ะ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
เป็นภาพไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมั้งคะ

ค่ะ คือเอ่อ

คลิปที่ผู้หญิงสองคนคุยกันถึงพี่หนุ่มบุคคลที่สาม
โอเคก็คือเมย์ว่าตรงนี้คือ พี่หนุ่มก็ได้มาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จริงแล้วผู้หญิงคนที่คุยเนี่ยเมย์ก็ได้ยินพี่หนุ่มคุยโทรศัพท์
ที่เหมือนกับคุยในรายการเหมือนคุยว่ามาออกรายการหรืออะไรกันอย่างนี้คุยข้อมูลด้วย
คือเพราะอย่างนั้นเมย์ก็แค่รู้สึกว่าแบบตรงนี้ก็ผู้หญิงเมาอะเนาะ
เหมือนเมาส์แบบคงไม่คิดว่าคลิปจะหลุดอะแล้วก็เมาส์แบบ ฉันสวยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบ ประมาณนั้นจะไม่ จริงเรารู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าสามีเราตกมาเป็นข่าว
ไม่รู้สึกค่ะ เพราะพี่หนุ่มก็สมัยก่อนก็มีนู่นมีนี่ข่าวแบบอะไรเยอะมากอะไรเงี้ย
แต่ว่าโอเคแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแต่ก็คิดว่าแบบ
ตัวคนที่เสียหายจะเป็นผู้หญิงมากกว่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมาพูด
ตรงนี้พอมันออกไปเมย์คิดว่าเขาจะรู้สึกอายเองมากกว่า
ที่มันเกิดขึ้นเหมือนเราเมาแล้วไม่ใช่เรื่องจริงแล้วอุ๊ยตายละใครจะไปคิดเนาะว่ามันออกไป
เราก็อายตรงนี้ก็รู้สึกถึงเขามากกว่าว่าเออเขาก็ไม่น่าทำไง
พอทำแล้วเขาก็ต้องมาอายเองว่าพูดเหลวไปแบบนี้ค่ะ
เหรอพูดบ่อยด้วยเหรอ จริงๆจริงๆเรารู้
พูดเองหรือเปล่าเนี่ย

รู้สิไม่รู้ได้ไงเขาก็รู้กันทั้งประเทศไม่ใช่เหรอ

ไม่คุย จะคุยทำไม

ดูท่าทางเขาก็คือดูเราจะต้องดูกับแต่ละคนด้วย

เขาเป็นคนที่ชอบพูดถึงคนนู้นคนนี้
หรือชอบสร้างให้มันเป็นกระแสอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไป ไปต่อยอดอะไรอย่างนี้
ให้เขาได้ต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะคะ

มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเชื่อใจหรือไม่เชื่อใจ
แต่ว่าเราเลือกคนดูค่ะ

เราวิเคราะห์ไงเรารู้จักที่จะวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบเป็นคนแบบไปเรื่อยไง
แล้วก็วิเคราะห์แล้วมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
แต่ตอนนี้พี่หนุ่มเขาแบบว่าทำตัวดีขึ้นเยอะมาก

ก็ทำงานหนักแล้วก็ ดูดูลูกรักลูกอะค่ะ
ลูกก็คือแบบรักพ่อมากด้วย
พี่หนุ่มค่อนข้างกังวลและเครียดเหมือนกันกับเรื่องนี้
เขาแบบแบบไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่

เพราะว่าใครก็คงไม่ชอบมั้งเนาะ
เพราะเวลาแบบโอเคเรื่องจริงเป็นไงเรารู้

อะไรที่เป็นข่าวขึ้นมาก็จะไม่พาดหัวสวยอยู่แล้วใช่ไหม

อย่างวันนี้อาจจะพาดหัวที่เมย์พูดแบบดูแรงก็ได้

นึกออกป่ะ คือ จริงๆ เหมือนข่าวนี้หายไปนานจากครอบครัวเราแล้ว
คือมันเหมือนกับเขาเรียกว่าพอเป็นข่าวมันก็ต้องมีหัวที่รู้สึกแบบอะไรนิดนึง
อะไรอย่างนี้คนเราก็พี่หนุ่มเขาไม่ชอบอยู่แล้วค่ะ
มันก็ออกมาต้องมานั่งพูดว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อยากบอกอะไรกับคนคนนั้นบ้างคะผู้หญิงคนนั้น
ไม่บอกค่ะไม่จะบอกอะไรค่ะ

เขาเขาเป็นเขาก็รู้สึกเป็นห่วงเขาเป็นมีครอบครัวแล้วอะเนาะมีข่าวแบบนี้อย่างเงี้ย
มันก็ มันก็แบบมีพาดขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าวหนุ่มไปอะไรยังไง
สมมุติที่มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเกิดวันหนึ่งลูกโตไปรู้เรื่องเงี้ยก็
จะแบบอ้าวคุณพ่อเคยไปแบบ หล่อจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
พี่หนุ่มเขาก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าเขาก็โตแล้วด้วยหลายอย่างเขารู้สึกเซนซิทีฟกับความรู้สึกพวกนี้อะค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ เอาจริง ค่ะ ขอบคุณนะคะ